ที่จังหวัดกระบีชาวบ้านเขามีความศรัทธาในเรื่องของการนำน้ำเหล็กไหลเนี่ย
มารักษาให้หายจากอาการป่วยครับ
เอ้าคุณผู้ชมดูแล้วคุ้นไหม

เออเอาเอาไปกันไปไปไปบ้านเลขที่หนึ่งสี่

ที่นี่คนที่มีความเชื่อเรื่องของเหล็กไหลฮะ

โหเรียกว่าเจ้าของบ้านไม่มีเหงาแล้วงานนี้

ขอน้ำเหล็กไหล ที่ผ่านการปลุกเสกเพื่อนำมาดื่มรักษาครับ
เอาย้อนกันไปเหล็กไหลก้อนนี้เป็นของคุณรินรักวง
ซึ่งคุณรินเองเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวตลอดข่าวของเราฟังนะฮะว่า
เขาไปค้นพบเหล็กไหลก้อนนี้จากการเดินทางไปสำรวจบนเขาควนเขี้ยม
แล้วก็นำเหล็กไหลก้อนนี้มาทำพิธีปลุกเสกตามความเชื่อ
แล้วน้ำที่ปลุกเสกเหล็กไหลเนี่ย
พอได้ไปแล้วนะเอาไปดื่มกิน คนที่ป่วยหายเฉยเลย เขา ลองยกเคสตัวอย่างมา ค่ะ เออ
ก็คือพ่อของเขาเองเขาบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยที่ป่วยติดเตียงนะ
สามารถกลับมาเดินได้ตามปกติเฮ้ยชาวบ้านเขารู้ข่าวก็มาดูดิ ตกอกนี่นี่ที่เขาเล่าให้ฟังอะพ่อบอกป่วยติดเตียงอะ เดินแล้ว เขาบอกว่าเดินได้ราวกับปาฏิหาริย์ เฮ้ย

นี่แหละรักษาโรค

ไปกับกา ร แพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะ OK OK.

หลายคนรู้ข่าวก็อยากจะได้

ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มีโอกาส

ตามโรงพยาบาลทั่วไปใช่ไหม

ทางเจ้าของนะคุณรินเขาบอกว่า

ต้องมารับตามวันที่กำหนดเอาไว้
เฉพาะนะไม่ใช่วันไหนมาแล้วอยากจะได้เลยนะ
ก็คือไปรับได้ในวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันเสาร์

แล้วล่าสุดฮะใครจะเชื่อมีเศรษฐีผู้ที่สนใจในเหล็กไหล

ขอซื้อไอ้ก้อนเหล็กไหลนั่นน่ะราคาหนึ่งร้อยล้านบาท

แต่คุณรินบอกไม่ขาย
แล้วก็ความเชื่อความศรัทธาของคนในหมู่บ้าน

ถ้าอยากจะซื้ออะไรก็ไปติดต่ออะไรเขาเองในเหล็กไหลที่เขาให้ดูนะ
เหมือนในข่าวเลยเนาะไม่แน่ใจที่เดียวกันหรือเปล่า
ใช่ไหมลักษณะเหมือนกันเลยนะที่เป็นกลวงข้างใน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ไอ้น้ำที่ว่าบอกว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
ก็ไม่ได้มาคอนเฟิร์มว่ามันจะรักทรงรักษาอะไรได้

น้ำเปล่าขวดนึงตอนนี้คอแห้ง

ใช่ ตอนนี้หิวน้ำ แถวนี้ดีกว่า

ก็ว่ากันไม่ได้บางทีของบางอย่างมันตีเป็นมูลค่าราคาไม่ได้
เพราะมันเป็นความสุขทางใจนะจ๊ะ